ไปดูหนุ่มคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเรียกว่าปรากฏตัวไปปุ๊บเนี่ย
ทำให้แบรนด์บอกว่าโกยรายได้มาแบบมากมายทีเดียวนะคะสำหรับไบร์ทวชิรวิทย์ค่ะ
ก็มีการเดินทางไปที่อังกฤษเขาก็จะมีสัปดาห์แฟชั่นหรือว่า
บอกว่าสามารถทำรายได้ทางสื่อนะคะ ที่ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ให้เลยนี่เขาพาดหัวข่าวมาเลยอะ
เขาเรียกว่าเป็นดาราศิลปินไอดอลชาวเอเชียพาดหัวข่าวในฐานะแบบนี้เลย
เป็นผู้ทรงอิทธิพลในระดับท็อปของงานสัปดาห์แฟชั่นวีค
ว้าว หล่อมากอะ อืม แต่คนแบบไปกรี๊ดการ์ดนางเยอะมากเลยเนาะ อืม
แฟนคลับเยอะ ออร่าเนี่ยดูเนี่ยคนเราเนาะออร่าฉ่ำไปหมดเลย
พระเอกติดดินที่นั่งกินข้าวข้างทาง อ๋อนางยังปกติเธอ
นางกินส้มตำเอ้าทำไมไป กินส้มตำใต้ตึกตลอด น้องไบท์เหรอ
อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้โหน่ารักนะ เออ แบบใช้ชีวิตปกติจริง
แล้วแบบว่าความน่ารักของนางอะ

บอกว่ายังบอกไอ้ไบท์ปกติเลยอืม
ทุกวันนี้อยู่กับใครไปต้องห่างห่างจากไอ้เฟย์นะลูก

หลัง นี้ชอบไปอยู่กับเอออีเฟยชอบพาไปนั่งรถจิ๊บนะ พานั่งรถ จี๊ปมา โอ้
ครับผมเออนั่งทัวร์นะทัวร์พาทัวร์อีกแล้วนะครับผม
หล่อนะทำรายได้เยอะด้วย เพราะว่าอย่าง
กับเฟย์มันเป็นคู่กันมาตั้งแต่สมัยเป็นพิธีกรด้วยกัน
แต่ไบท์ยังไม่ดังเลยก็เลยสนิทกันตอนนั้นอะไรนะที่แล้วก็กลับมาฉายอีกรอบอะ อะไรนะโตแล้ว เมื่อก่อนมีไบร์ทมีทอย
ยุอะแฟนคลับเขาแฮชแท็กทุกเช้าเลยนะฮะเหนียวแน่นมากๆสำหรับ
โตเกินกว่าจะทำแล้ว โตจริงนี่โตจริง ตอนนั้นบ้าบอยทำหมดเลยนะ
เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนางทำแบบสู้ตายมากเม
จริง สุดตัวมากไปแบบทำกิจกรรมแบบบ้าบอ
ดูดิเก่าเก่าอะ ครับสนุกนะเก่านะ ก็เหมือนแม่แหละ
ตอนแรกอะแม่เล่นหอแต๋วแตกไป เธออย่าพูดอะไรอุบาทนะ
แม่ก็ทำหมดแต่พอ แม่แบบ เออ เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้เลือกได้แล้วเว้ย
ใช่ใช่ เพื่อนกันเฉพาะวันพระ ทำหมด
เดี๋ยวนี้ แต่พอเป็นคุณมดดำ ไม่เอา อะไรมีหมด เออนะ

อีบ้า

หนูต้องช่วยปกป้องแม่ก่อน ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา